คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะคนร้ายโหดเยี่ยมนะคะ
ฆ่าเผาทั้งเป็นพระสมจิตภายในกุฏิเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยทุบกระจกห้องนอนในกุฏิอะนะ
แล้วก็ใช้ผ้าเหลืองชุบน้ำมันโยนเข้าไปในห้องนอนของพระสมจิต
แล้วก็เอาแกลลอนน้ำมันโยนซ้ำใส่เข้าไปอีกแล้วก็จุดไฟอืม
คือเผาทั้งเป็นนะคะพระสมจิตมรณภาพคาห้องนอนในกุฏินะคะ
ทีนี้ค่ะจับคนก่อเหตุได้สามคนยังหนีไปคนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็มันมีจังหวะที่นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้กลับหลังจากทำแผนเสร็จนะคะ
โอ้โหคือคนแถวนั้นชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาของพระสมจิต
ก็ตะโกนด่าสาบแช่งแล้วก็มีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
คือจะไปรุมประชาธรรมคนร้ายอะนะคะไปดูจังหวะนั้นกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นช่วงชุลมุนนะคะตำรวจกำลังนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้กลับ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จ ประชาชนก็ร้องไห้เสียใจ
เขาโกรธแค้นนะคะที่คนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้
พระสมจิตเกิดทรัพย์หรือหลวงพ่อแต่อายุห้าสิบสามปี
เจ้าสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย์
ในตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
สำหรับคดีนี้นะคะผู้ต้องหามีสี่คน

คือพระบัญชาหรือตอนนี้เป็นนายบัญชาแล้วนะคะ
นายบัญชาจันคำอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นสิทธิเอกของพระสมจิตที่มรณภาพไปด้วย
นายธนงศักดิ์โศกแก้วอายุสี่สิบสามปี
นายสมุทรวันอุบลอายุหกสิบเจ็ดปี
ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
แต่ยังหนีอยู่คนนึงคือพระศรี
เป็นน้าของพระบัญชาตอนนี้ยังหนีอยู่นะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะได้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พลตำรวจรีธิวาบุญดำเนินผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาล
นำกำลังตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปทำแผน
ปากทางเข้าสำนักสงฆ์อะค่ะตอนที่จอดรถข้างทาง
บัญชาเนี่ยสั่งให้นายธนงศักดิ์กับนายสมุทรจอดรถรอ
พระบัญชากับพระศรีพระศรีที่หนีอยู่นะคะ
ก็เปลี่ยนชุดพระเป็นคารวาสนะคะดูสิ
หมวกไหมพรมอำพลางเดินถือแกลลอนน้ำมันเข้าไป
ไปที่กุฏิของพระสมจิตที่จำวัดอยู่ในช่วงกลางดึก
ทุบกระจกหน้าต่างเอาไม้เนี่ยพันผ้าเหลืองชุบน้ำมัน
จุดไฟโยนเข้าไปในกุฏิแล้วโยนแกลลอนน้ำมันที่เหลือตามเข้าไปอีกอะค่ะ
ยังมีการชะโงกหน้าดูด้วยนะคะว่าไฟไหม้หรือยัง
โงกหน้าเข้าไปดูในกุฏิจนไฟไหม้หมวกไหมพรมของคนร้ายที่ใส่อยู่อะค่ะ
ก็ถอยกันออกมาแล้วคนร้ายก็ถูกกระจกบาดมือที่มือด้านซ้าย
เซธลาล้มไปที่กอดอกไม้สวนหย่อมไฟก็โหมลุกไหม้ที่นอน
พรมปูพื้นคนร้ายก็รีบหนีขึ้นรถหนีเข้ากรุงเทพ
ของใช้แล้วก็หนีไปอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดศรีสเกต
นี่คือพฤติการของคนร้ายนะคะพลตำรวจรีธิวาก็เลยบอกว่า
พอจับผู้ต้องหาได้เนี่ยสามคนนี้เขารับสารภาพ
นายธนงศักดิ์กับนายสมุทรบอกว่าพระบัญชาจ้าง
ให้ไปขนต้นเทียนพรรษาจ้างหมื่นนึงคือไม่รู้ว่าจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
เพราะว่าจังหวะที่ขับรถไปให้เนี่ยก็พระบัญชาสั่งให้จอดรถ
แล้วก็ให้รออยู่ที่รถพระบัญชากับพระศรีเป็นคนไปก่อเหตุ
ธนงศักดิ์กับนายสมุทรบอกว่าไม่รู้เลยรู้แค่ว่าจ้างให้ขับรถมา
ขนต้นเทียนพรรษามารู้ทีหลังว่ามีการฆาตกรรมพระเนี่ย
โอ้โหรู้สึกไม่สบายใจมากอันนี้ผู้ต้องหาสองคนนี้บอกนะคะ
ส่วนพระบัญชา พระบัญชาบอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนี้ก็เพราะว่า
ขัดผลประโยชน์กันภายในสำนักสงฆ์ค่ะก่อนหน้านี้สิบกว่าปีมาแล้ว
ตอนที่ยังไม่มีการตั้งสำนักสงฆ์พระบัญชากับพระศรีเนี่ยป่วย
แล้วก็มาให้พระสมจิตรักษาจนหายก็เลยจำวัดอยู่ด้วยกันมานาน
จนเป็นสิทธิเอกของพระสมจิต แต่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบอะค่ะ
มีเรื่องบาดหมางกันในหมู่พระสงฆ์ที่อยู่ในสำนักพระบัญชาเขาอ้างแบบนี้นะ
บอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยพระสมจิตไล่พระบัญชากับพระศรี
ไม่เชื่อฟังเนี่ยให้ออกจากสำนักไป แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ครั้งล่าสุด พระทั้งสองรูปเนี่ยก็เอากระถิ่นมาถวายที่วัด
แต่ทางวัดบอกว่ารับกระถิ่นเอาไว้แล้วไม่สามารถรับกระถิ่นจากพระบัญชาและพระศรีได้
พระทั้งสองรูปก็เลยไม่พอใจ แล้วก็อ้างว่าที่ทำลงไปต้องการจะสั่งสอนพระสมจิตเท่านั้น
อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มรณภาพอะค่ะตั้งใจแค่สั่งสอน
แต่โอ้โหไปเผากุฏิขนาดนั้นน่ะนะคะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตร่ตรองไว้ก่อนข้อหาหนักเลยนะคะทำแผนสิบนาทีนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปฝากขังต่อศาลบึงกาฬค่ะ
พระบัญชาหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยทางนางสาวกิ่งเพชรโพเทพาเขาเล่าให้ฟังว่าพระบัญชาชาวบ้านเขาเรียกว่าพระมหานะ
เป็นลูกบุญธรรมของพระสมจิตที่มรณภาพด้วยนะคะคือพระสมจิตเนี่ยรับเลี้ยงดู
ส่งเสียให้เรียนหนังสือให้ใช้นามสกุลเดียวกันด้วยไม่คิดว่าสิทธิเอกที่หลวงพ่อรักมาก
เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยจะกลายเป็นคนมาฆ่าซะเองนะคะ
บ้านห้วยลึกที่เลื่อมใสศรัทธาในพระสมจิตเนี่ยนะคะนางผันพันง้าว
ก็เคยไปรักษาตัวกับหลวงพ่อจนหายดีก็เล่าให้ฟังว่า
โอ้โหคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยจิตใจโหดเยี่ยมมาก
ฆ่าได้แม้กระทั่งพระอยากจะให้ดำเนินการลงโทษ
ตามกฎหมายเนี่ยเด็ดขาดไปเลยโทษสูงสุดไปเลยตามเวรกรรมที่ก่อไว้
ส่วนพระศรีที่ยังคงหลบหนีอยู่ตำรวจขอสารออกหมายจับแล้วนะคะ
คาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้เพราะว่าตำรวจเข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นรถของคนร้ายไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวกุฏิ
ก็เลยนำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับจับได้สามยังเหลืออีกหนึ่งค่ะ อืม
จับได้ไม่ต้องพาไปศึกนะฮะถอดจีวรได้เลยฮะ
ก่อคดีขนาดนี้ฮะอาบัติปราชิกแล้วนะครับ